ให้กับประชาชนเป็นสิ่งที่รอไม่ได้
และไทยรัฐกรุ๊ปเองพร้อมกับภาคเอกชน
และผู้สนับสนุนก็ได้มีการจัดหาชุดตรวจ

และตอนนี้ชุดตรวจเหล่านั้นได้เอาไปใช้กับประชาชนจริงนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสชนะฮะ
ก็ยังคงเดินหน้าตรวจคัดกรองเชิงรุกให้กับประชาชน
ร่วมสนับสนุนเพื่อใช้ในการตรวจหาเชื้อให้กับประชาชน
โดยมีการให้บริการตรวจวันละประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย คนต่อวันนะครับ
เพราะการตรวจหาเชื้อรอไม่ได้
อันนี้คือสิ่งที่ไทยรัฐกรุ๊ปของเราเน้นย้ำไว้เสมอ
หนึ่งในผู้ที่ทราบผลว่าติดเชื้อหลังจากการตรวจนะฮะ
ก็บอกว่าคือเธอก็ไม่รู้ว่าไปติดเชื้อมาจากไหน
มีอาการก็แค่ไอเจ็บคอจมูกไม่ได้กลิ่น

แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องคัดกรองแล้วคุณ
นะครับก็ต้องหาวิธีในการที่จะดูแล
ผู้ที่มีผลเบื้องต้นออกมาเป็นบวกแบบนี้นะครับ
ฟังเสียงของผู้ที่รับการตรวจหน่อยฮะ ขั้นตอนการตรวจหรือการมารับยาครับ ไม่ยุ่งยากฮะมีมีใบรับรองมาแล้วก็มายื่นกับเจ้าหน้าที่ให้เขาทราบแล้วเราบอกอาการเขาเขาก็ยื่นมาให้เลยครับ ครับผม สะดวกครับใช้ได้
ครับโอเคครับบริการดีครับ ขอบคุณมากเลยครับที่ดูแลตั้งแต่ที่มาตรวจตั้งแต่สิบห้าแล้วเขาแจ้งผลทราบปุ๊บ
ทำให้เรารู้ด้วยว่าเราติดแฟนติดลูกติด
อันนี้ในส่วนของสปสชนะครับ
ในส่วนของกรุงเทพนครซึ่งเป็นอีกหน่วยงานหนึ่ง
ทางไทยรัฐกรุ๊ปและกลุ่มพันธมิตรสนับสนุนอุปกรณ์เหล่านี้ให้ด้วยนะครับ
ด้านของแพทย์หญิงอริสราทัศตากรผู้มนวยการกองควบคุมโรคติดต่อ
ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการตรวจเชิงรุกของกรุงเทพมนคร
บอกว่าจากการที่กรุงเทพมนครโดยสำนักอนามัย
จัดตั้งหน่วยปฏิบัติ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ทีม ลงพื้นที่ในการตรวจคัดกรอง
แล้วก็ฉีดวัคซีนให้ผู้สูงอายุผู้ป่วยเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรค
แล้วก็หญิงตั้งคัน สองพันสิบหก ชุมชนใน ห้าสิบ เขตพื้นที่
วันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับก็สามารถดำเนินการไปแล้ว
ชุมชนเป็นจำนวนประชาชนกว่า แปดหมื่น คน
แล้วก็ตรวจคัดกรองด้วยรับผิดเทส
ทางไทยรัฐกรุ๊ปและกลุ่มพันธมิตรสนับสนุน
ตรวจไปแล้ว หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสาม คนนะครับ
พบผู้ติดเชื้อ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด คน

ต้องรีบตรวจหาเชื้อแล้วมันก็จะพบแบบนี้แหละครับ
ทีนี้ได้มีการแยกนำส่งโรงพยาบาล
รวมถึงสารกักตัวของชุมชนแล้วก็รักษาตัวที่บ้านแล้วนะครับ
ทีนี้ต้องขอขอบคุณนะสำหรับผู้ที่เป็นกลุ่มพันธมิตร
สนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์เหล่านี้กับทางไทยรัฐกรุ๊ป
นี่คุณผู้ชมหลายหน่วยงานหลายองค์กร
ภาคเอกชนจริงขอบคุณจากใจนะครับ
ส่วนประชาชนแล้วก็องค์กรต่างที่ต้องการที่จะร่วมกัน
ในการสนับสนุนเงินทุนเพื่อจะนำไปหาซื้อ
แล้วก็จัดสรรชุดตรวจหาเชื้อแบบนี้อีกนะครับ

ยังรับอยู่ค่ะเบอร์บัญชีขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะคะ

สามารถร่วมโอนเงินบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพได้นะคะ
ชื่อบัญชีไทยรัฐร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า
เลขบัญชีขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะคะ

เพราะการตรวจหาเชื้อรอไม่ได้นะครับ